ต่อเนื่องเลยนะคะใครที่กำลังรอผู้หญิงคนนี้อยู่นะคะแม่น้ำหนึ่งนะคะ
เข้ามาแล้วแล้วให้เลขด้วย
แต่ก่อนที่จะไปดูว่าเขาให้เลขอะไรนะคะ

รัฐบาลล็อกดาวน์ได้แต่อย่าล็อกเลขนะ
ติดตามเพิ่มเติมในหัวเขียวข่าวเด็ดจ้า
ขอท้าทายก่อนเดี๋ยวจะให้แคปชุดเต็มแล้ว รัฐบาล หลายคนบอกดัง
ช่วงนี้ที่รอคอยมาถึงแล้วรอเธอผู้หญิงคนนี้นะคะ
แม่น้ำหนึ่งค่ะมีการไลฟ์เฟซบุ๊กนะ
คนไปดูกว่าห้าหมื่นคนในเพจของเธอ
แม่น้ำหนึ่งแปดแปดนะคะเปิดเผยตัวเลขที่ชอบ
ประจำงวดหนึ่งกรกฎาคมนี้นะพร้อมกับฝากบอกบอกว่า
รัฐบาลล็อกดาวน์ได้แต่อย่าล็อกเลขนะเห็นใจประชาชนคนรากย่าที่เขาไม่มีกิน
คุณผู้ชมเลขที่น้ำหนึ่งแม่น้ำหนึ่งชอบนั้น
ดูหน้าจอเน้นเลยนะคะเน้นเลยไม่ต้องตีกันเลยทีเดียว
เชิญหน้าจอไทยรัฐทีวีนะคะ คุณเห็นแล้วเมื่อสักครู่ว่าเป็นเลขอะไร
แต่พี่หนุ่มกัญชัยบอกว่ายังไม่หมดนะยังไม่หมดนะจ๊ะคุณนักข่าวนี่ค่ะ
หนุ่มกัญชัยแกจัดรายการข่าวใส่ไข่ใช่ไหมคะ
บอกว่าจริงแล้วนะเลขที่แม่น้ำหนึ่งเขียนให้มาตอนออกรายการ
มีเลขที่แม่น้ำหนึ่งชอบแต่ไม่ใช่แค่สองตัวที่ให้มาเมื่อสักครู่นะ
ที่ในไลฟ์สดเมื่อสักครู่มีเลขสามตัวด้วยอะไรอะพี่หนึ่ง
พี่หนุ่มกัญชัยบอกหน่อยค่ะ มีเลขศูนย์เก้า
แสดงว่ามีหลาย ที่เขาเขียนเนี่ยในกระดาษให้ผมอะ
มีศูนย์เก้าศูนย์เก้าจริงจริงอ่ามีศูนย์เก้าจริงจริงแต่ไหม
แต่ มันมีอีกตัวหนึ่ง เอาไม่ใช่ศูนย์หกเหรอมีคนเขียนศูนย์เก้าแล้วก็
มีคนเขียน แต่มันมีอีกตัวหนึ่ง คือตอนแรกเขาเห็น ศูนย์เก้าศูนย์หก
เพราะว่าเก้ากับหกคือตัวเดียวกันเขาบอกว่าเขาดูจากจังหวะการตวัดมือของแม่น้ำหนึ่งที่เขียนให้พี่หนุ่มวันนั้นน่ะ
คนสังเกตขนาดนี้เลย เดาว่าศูนย์เก้ากันแล้วแม่น้ำ มันมีศูนย์เก้า
แต่ยังมีอีกเลขหนึ่ง ยังมีอีกเลขหนึ่ง ไม่บอก อะก็บอกสิครับพี่
เอ้าพี่หนุ่ม อุตส่าห์ให้คุณผู้ชมฟัง โอ้

เออพี่หนุ่มจู่ก็ไม่บอกซะงั้น

เดี๋ยวรอดูนะพี่หนุ่มจะบอกหรือเปล่าค่ะ

พาไปดูผลไม้มันไม่ใช่บักแตงโมแต่นี่โอ้โห
มันคือมะละกอแปลกคล้ายไหม
คล้ายกับมือคนไหมใช่ มือ
มือคน รองอะไรอยู่สักอย่าง
เหมือนช้อนเหมือนขอเหมือนรองอะไรแบบนี้นะคะ
คล้ายกับมือคนที่มีลักษณะสามนิ้วเท่านั้นนะคะ
ลูกมะละกอไว้กว่าสิบต้นที่หน้าบ้าน
ปลูกนานกว่าห้าเดือนก็ติดลูกออกดอกออกผล

ดูไปดูมาดูมาเหมือนดูไปมันไม่เหมือนมะละกอทั่วไป
มันเหมือนมือคนมากกว่าแล้วมีลูกเดียวซะด้วยนะจ๊ะ
เพราะฉะนั้นสิ่งที่ชาวบ้านเขาฮือฮาก็คือนี่แหละลูกนี้แหละค่ะ
มะละกอแปลกลูกนี้ก็มีการตีเลขไปต่างนานานะคะ ครับ
เอาเป็นว่าดวงใครดวงมาเดียวยังไม่จบ
ปลูกไว้หน้าบ้านหน้าบ้านเลขที่อะไรอะช่วยบอกหน่อย

บ้านเลขที่ สามสิบทับหนึ่ง หมู่ที่ แปด ตำบลสาริกา อำเภอเมืองนครนายกนะจ๊ะ

ถ้าไม่แปลกอย่ามาดูนะฮะ
ถั่วฝักยาวนี้อยู่ที่บ้านเลขที่ขอโทษเก้าสิบเก้าสวยไหมล่ะ
คุณยังไม่ให้ดูถั่วเลยให้ดูบ้านก่อนเลยเหรอ
ดูเลขที่บ้านก่อนแล้วหมู่อะไรหมู่

นะฮะตะบนบ่อถ้ำอำเภอขานุวรลักษบุรีนะครับ

นายทองดีขออภัยฮะนายทองขำดีอายุหกสิบแปดปี
เขาเป็นเจ้าของบ้านพาไปดูถั่วฝักยาวที่ปลูกไว้นะฮะหน้าบ้าน
ต้นนี้มันมีลักษณะเป็นลำต้นแบนราบครับแต่มันขดงอเหมือนงู
ส่วนปลายช่อดูคล้ายเสียพญานาคปุ้ยดูสิคล้ายไหม
คล้าย อ่าแล้วก็มีดวงตาสีแดงด้วยแล้วก็ปากก็เหมือนพญานาคด้วย
ชาวบ้านมาไหว้ขอโชคลาภกันครับมาจุดทูปเสียงทายเพื่อขอเลขกันด้วย
เป็นเลขอะไรก็ท่านต้องดูเอาเอง
เจ้าของบ้านยังบอกอีกว่าถั่วฝักยาวทั้งหมดนะครับปลูกไว้นานกว่าสองเดือนแล้ว
ก่อนหน้านี้นะเคยฝันเห็นงูเต็มบ้านเลย
ขึ้นมาก็มาดูถั่วฝักยาวเอ้าทำไมถั่วฝักยาวมันคล้ายกับพญานาค
เชื่อกันว่าคนในครอบครัวน่าจะได้โชคใหญ่ก็คราวนี้แหละนะครับ
ไปต่อกันที่ต้นกล้วยแปลกนะครับในพื้นที่บ้านเนินตะขบหมู่สี่
ตำบลและอำเภอวังโป่งจังหวัดเพชรบูรณ์
ซึ่งต้นกล้วยต้นนี้นะฮะถูกตัดลำต้นหายไปเกือบครึ่ง
เหลือแต่ต่อนะครับแต่มันกลับมีหัวปลีกับเครือกล้วยแทงออกมากลางลำต้นเนี่ยสินะฮะ
จนเป็นความอัศจรรย์ใจแก่ผู้พบเห็น
นางนัฐกาลศรีกออายุสี่สิบสองปีเจ้าของที่ดินเล่าบอกว่า
เอากล้วยไข่มาเลเนี่ยมาปลูกไว้ในบริเวณนี้นานกว่า สี่ห้า ปีแล้วล่ะนะครับ
ที่ผ่านมาไม่เห็นมีอะไรผิดปกติเลยกระทั่งวันนี้แหละเธอออกมาดูพื้นที่เพื่อจะเตรียมทำไร่
ก็รู้สึกแปลกใจมาเห็นกล้วยต้นนี้เนี่ยเชื่อว่าสงสัยโชคลาภต้องมานะครับ
จากนั้นจึงนำเรื่องนี้เนี่ยไปเล่าให้เพื่อนเพื่อนบ้านฟังเพื่อนบ้านจะอยู่ทำไมล่ะก็มาสิครับ
คราวนี้มาขอโชคขอลาบมาส่องหาเลขตามความเชื่อหลายคนก็มองเห็นตัวเลขไปต่างนานา
แต่ถ้าจะนับผลกล้วยแล้วก็ มีหกหวี รวมหกสิบเก้าลูกด้วย